เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับการต่อสู้ของผู้หญิงที่ต้องแบกความรับผิดชอบอย่างหนักในฐานะของความเป็นแม่และลูก
แม่เขาก็ลื่นพื้นล้มหัวเขาไปฟาดกับเสา

พอกายภาพเสร็จหมามันวิ่งได้
พอมาถึงแม่เราก็คิดว่าต้องทำได้
นี่หมายังหายเลยแม่จะไม่หายได้ยังไง
ถ้าฟื้นก็คือฟื้นถ้าไม่ฟื้นก็คือไป
คุณลุงก็ชีพจรก็อ่อนลงไปแล้ว

ให้ตอกแล้วก็ปั้นอย่างเดียวเลยนะฮะยี่สิบห้ากรัมด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ
ทำให้สองพี่น้องต้องจับมือกันฝ่าวิกฤตมรสุมของโรคระบาด
และผ่านความยากลำบากที่แม้แต่เพียงข้าวสารติดบ้านก็แทบจะไม่มี
เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ทุกวันนี้ชีวิตพี่สาวหนูเขาลำบากมาก
เขาต้องทำงานหาเงินอยู่คนเดียว
เพื่อเลี้ยงลูกกับผัวที่พิการทั้งคู่
ชีวิตของน้องสาวหนูทุกวันนี้ลำบากสุด
ไอ้พรมันต้องทำงานเลี้ยงลูกกับแม่ที่แก่มากแล้ว
ซ้ำมันต้องเครียดเรื่องหนี้สินอีกด้วย

ระบายมันออก ไปหมด เอามาเออ อ๋อ มัน เออ

โอ๊ย โอ๊ย
แต่ก่อนหนูกับพี่เตี้ยสองครอบครัว
ไปหาเหมา ทำงานในไร่สับปะรด
ไปตัดสับปะรด ไปหักนอปลูกนอกัน
สามวันถึงจะได้พันนอจะได้สามร้อยห้าสิบ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเป็นลม
เหนื่อยมากใจมันสั่นแล้วมันวูบ
มันหน้ามืดลงไปอะ

เฮ้ยมันแทบไปแล้ว เดี๋ยวมันพอง
ไม่ แดดร้อนดิ
พอมาเกิดโควิดงานก็ไม่มี
เท่าแก่เขาบอกว่าหยุดไปก่อน

คิดเลยสองพี่น้องว่าเราจะเอาอะไรกิน
ตอนนั้นหนูกับป้าเตี้ยดิ้นรนกันไปหางานข้างนอก

ตะเวนไปหลายบ้านมากน้ำมันหมด
ผัดกันเข็นรถมาน้ำมันเราก็ไม่มีตังค์เราก็ไม่มี
พอเข็นมาถึงร้านพี่เตี้ยเขาก็เข้าไปเซ็นน้ำมัน
หนูก็บอกว่ามีตังค์แล้วหนูจะเอามาให้
ช่วงที่เจอโควิดนี่ชีวิตหนูมันแย่มากๆ
เมื่อก่อนนี้ยังพอว่ากระท่อนกระแท่นไปเราก็ยังไปกันได้อยู่
ช่วงเวลานั้นที่ว่าหนูแย่สุดๆแล้วพี่เตี้ยจะแย่ยิ่งกว่าหนูอีก

ความดัน เบาหวานขึ้นเจ็ดร้อยแล้วน็อกกลางอากาศไปเลย
ตอนนั้นตกใจมาก ฉันก็พาผัวจะไปโรงพยาบาลเลย
ไปอยู่โรงพยาบาลสามเดือน เหมือนเจ้าชายนิทราไปเลย
ตอนที่ผัวเขาล้มป่วย สามเดือนเนี้ยป้าเตี้ยเขาไปดูแลผัวเขาที่โรงพยาบาล
เขาไม่ได้กลับบ้านเลยเขาก็โทรมาบอกหนูว่าให้ไปเอาหลานน่ะมาดูแลด้วย
ลูกฉันนี่เกิดมาพิการทางสมอง
พอเกิดขึ้นมาได้ประมาณหกเดือนแล้วเขาก็ชักสมองได้รับการกระทบกระเทือน
ตั้งแต่นั้นมาลูกป้าเตี้ยเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทุกวันนี้น้องก๊อฟก็อายุสามสิบแล้ว ตอนนี้สมองเขานะเหมือนเด็กสองขวบ
พอมานอนกลางคืนหนูก็ต้องเอาเชือกมัดขาหนูกับขาหลานเพื่อไม่ให้มันออกมานอกบ้าน

ตอนเที่ยงคืนตื่นตีหนึ่งเพราะหลานไม่หลับเราก็หลับกันไม่ได้

มีลูกเป็นเด็กพิการเมื่อก่อนอาจท้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ท้อแล้ว
เราเหนื่อยไปข้างนอกเนี้ยแล้วเรากลับไปเห็นเขายิ้มเราก็หายเหนื่อยหาย
ท้อ พอผัวพี่เตี้ยกลับมาฟื้นสภาพร่างกายเขาคือสมองเหมือนเด็กจำอะไรไม่ได้
ทุกวันนี้ผัวกลายเป็นคนพิการสติสตังค์ไม่ค่อยดีไปทำงานทำการก็ไม่ได้
เตี้ยเขาก็เลยต้องเลี้ยงทั้งผัวทั้งลูกพิการทั้งคู่
บ้านหนูก็อยู่กันสามคนมีแม่มีลูกสาวหนูแล้วก็มีตัวหนู
พลอยมันรับภาระมากเพราะแม่ก็ป่วยลูกก็ไปโรงเรียน
สมัยก่อนแม่แข็งแรง ปลายปีที่แล้วแม่เขาล้มป่วย
เข้าไปรอน้ำในครัวมันรั่วฝนมันตก
ลื่นโค้มหัวฟาดเสา
แม่เอาแขนบวมขาบวมไปซีกนึง
ระหว่างที่ยายป่วยหนูก็ทำกับข้าวให้เขา
แล้วก็เอาน้ำเอานมให้เขากินค่ะ
พอเขาล้มได้สองเดือนอาการเริ่มหนักขึ้น
ขาเริ่มจะไม่มีแรง
ไอพรก็ทำไอ้ที่โยกขึ้นโยกลงข้างบน
ให้บริหารหัวไหล่แม่
ทำเครื่องออกกำลังกายให้แม่
ทำเป็นบ่วงแล้วก็เอาขาแม่วาง
แล้วก็ดึงโยกกันไปโยกกันมา
ทุกวันนี้ก็ต้องใช้นี่แหละเนี่ย

นี่แหละ งั้นเดี๋ยวหกกระเมน
ปัจจุบันนี้แม่เขาก็ออกไล่สับปะรดกับหนูไม่ได้แล้ว

ช่วงนี้มีมะขามเขาก็ปอกให้หนู

เสียใจว่าไปช่วยลูกไปทำงานไม่ไหวเท่านั้นเอง

หนูก็ช่วยเขาแกะเม็ดออก
รายได้จากมะขามเปียกอะก็นิดๆหน่อยๆ

หนูกับพี่เตี้ยก็ออกทำงานได้บ้าง
แต่รายได้มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย
แต่สิ่งที่ว่าหนูเครียดมากตอนนี้คือหนูเป็นหนี้
ก็ไปกู้เงินไปลงทุนปลูกสับปะรด
ขาดทุนแบบไม่ได้กำไรอะไรสักอย่าง
แถมเป็นหนี้เป็นสินเขามากมาย
ตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่สี่หมื่นห้า
เขาก็โทรทวงหนูละเครียดจริงการใช้หนี้
ปัญหามัน อัดอั้น อยู่ในใจ ทุกวัน
ไอ้พรน่ะมันเป็นอะไรมันก็ไม่บอกพี่

แต่ฉันก็ช่วยมันมากไม่ได้
เพราะตัวเองก็มีหนี้มีสิน
ทุกวันนี้หนูฝันไว้ว่าสักวันหนึ่ง
เราจะปลดหนี้ของพี่เตี้ยกับของหนู

เหมือนยกภูเขาออกไปจากอก

คือมันเครียดบอกไม่ถูกเลย

ฉันก็มีความสุขเยอะทีเดียว
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่พรจากจังหวัดราชบุรีครับ

สวัสดีแม่สวัสดีนะ แม่พร มีใคร

ไหม เห็นค่ะแล้วเขา

น้ำไหว จ้ะ เหรอ แล้ว

ก็ยังดีนะยังมีลูกสาวแข็งแรงยังช่วยอีกคนนึง
เอามาถึงบ้านป้าเตี้ยบ้างต้องดูแลใครบ้างในบ้าน
สามีกับลูกพิการทั้งคู่
ก่อนที่จะพิการเนี่ยสามีเคยเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงเลยเหมือนกัน

ตอนนั้นสองคนผัวเมียทำอะไรกัน

วันนั้นไปขึ้นนอก สับปะรดเหรอครับ
โยนขึ้นรถพอโยนเสร็จเขาบอกเขาหน้ามืดเขาก็วูบสลบไปเลย จ้ะ เท่าแก่พาไปโรงพยาบาล
แล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรบ้างครับ

แล้วก็เบาหวานความดัน
นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหนครับ

หมอเขาบอกว่าต้องทำใจเลยนะ

ถ้าฟื้นก็คือฟื้นถ้าไม่ฟื้นก็คือไป
พอพ้นครึ่งวันเข้าสิบเอ็ดโมงครึ่งอะ ครับ ไอ้ไอ้ไอ้จออะที่ว่ามันดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดน่ะ

น นั่นหมายความว่าเหมือนคุณลุงก็ จ้ะ

จ้ะพอตอนเขาฟื้นมาเขาจำเมียไม่ได้หรอก
เขาบอกว่ามึงเป็นใคร

โหพอได้ยินอย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไงนะ

หมอก็มาฉีดยาบำรุงให้เขาก็หลับ
ก็เลยมีอาการทางสมองตื่นขึ้นมาตอนนี้

ไม่สามารถทำงานได้อะไรได้ ใช่จ้ะ

เพียงแต่ว่าร่างกายเขาอาจจะไม่สมบูรณ

ย่างเขาเจ็ดเดือนชัก
คุณหมอฟันทงว่าน้องก๊อฟคือเป็นโรคอะไรครับป้าเตี้ย

เขาจะมีอาการตั้งแต่เด็กเลยเขาจะชักอย่างนี้เหรอ?
ตอนที่อยู่กับแม่พรแกก็นอนสั่นอยู่อย่างนี้
อันนั้นคืออาการปกติของน้องเหรอครับ

ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ

นั่นหมายความว่าน้องก็จะเหมือนเด็กน้อยเลยอย่างนี้เหรอ
ผมเห็นในห้องเหมือนตีเป็นลูกกลง

ถ้ามาอยู่แบบนั้นก็หาเขาไม่เจอ
เขาจะเดินของเขาไปเรื่อยเปื่อย
ถ้าได้ยินเสียงเพลงก็จะตามเสียงเพลงไปเลย

เมื่อก่อนอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อนะ
ตอนนี้ไม่เหนื่อยไม่ท้อสู้

โอ้โหเอ็นดูลูกน้อย
นอกจากจะมีครอบครัวตัวเองได้ดูแล้ว

ยังไปทำงานด้วยกันตลอดเหมือนกันในตอนนี้

ทำเกี่ยวกับในดงสับปะรดทั้งหมดเลยอะจ้ะ
หักหน่อนี้สามวันพันหน่อเพิ่งจะได้สามร้อยห้าสิบบาท
เพราะมันต้องหักหอบแล้วมามัด
ฟันใบคว่ำ สามวันสามร้อย
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามพันกว่าสี่พันอยู่แค่นี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมจ๋าพอมามีโควิด

วันช่วงสิบสี่วันเนี่ยเราก็เที่ยวไปหา
บ้านนู้นบ้านนี้วิ่ง

แล้วพอรถน้ำมันหมดทำยังไงกันนะครับ?
มาถึงร้านเราก็ไปแปะร้านค้าเขาก่อน

แล้ววันนั้นคุณกลับมาคุณกินอะไรกันล่ะครับที่บ้านอะ

ทางผู้ใหญ่เขาเอาไก่พอเพียงมาให้เลี้ยง

ที่มันออกแปดใบเก้าใบก็แบ่งคนคนละครึ่ง

สองคนพี่น้องไม่เคยมีหนี้มาก่อนในชีวิตเลย
แล้วก็ไปกู้มาเป็นก้อนแรกเลยเหรอ

ที่แรกเห็นเขาได้โลสิบบาท
เราก็ไปกู้มาหวังว่าจะได้สักโลสิบบาทเหมือนเขา
ปีแรกจากสิบบาทเหลือสามบาท

สู้ไปอีกเดี๋ยวเผื่อมันจะแพง

ของเรามันลูกประมาณนี้บางทีเขาก็ไม่ซื้อ

เพื่อที่จะให้มันหมดดีกว่าเน่า ใช่
แล้วตอนนี้ยังปลูกกันอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีทุนปลูกแล้ว ไม่มีทุนปลูกแล้ว

รวมแล้วเบ็ดเสร็จมันสี่หมื่นห้า

ปีละสองพันหนึ่งห้าสิบแล้วหนูไปกู้
ต้นทั้งดอกเดือนกรกฎานี้อีกเก้าพัน แล้วคิดว่าจะหาไปใช้เขาได้ไหมอะ
ตอนนี้รายได้หลักจากครอบครัวมาจากอะไรครับ

อาศัยมะขามมั่งอะไรมั่ง
ปอกแล้วก็แกะเป็นเม็ดแล้วก็ปั้น
แล้วเขาก็มารับซื้อกิโลละสามสิบแปดบาท
อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณสักสิบห้ากิโล

ช่วงอาทิตย์ที่ว่ารอรถมะขามมารับนี่
ก็ไปแปะร้านค้าไว้ก่อน
เคยท้อกันไหมสองคนพี่น้อง

มันท้อถึงขนาดไหนครับในวันนั้นน่ะ

มันอึดอั้นตันใจในอกอะ

แล้วเวลาที่เราหมดแรงหมดกำลังใจอย่างนี้ครับ

แม่พรล่ะครับพี่สาวคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ถือว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งพอตัวที่ดูแลทั้งบ้านเขาซึ่งมีภาระ
แล้วเขาก็ยังมาช่วยหนูดูแลแม่อีกเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง
สองสี่พี่น้องนี่เก่งมาก แม่พร จ๋า
วันนี้มีอะไรที่มันอยู่ในใจของเรา
แล้วอยากจะขอบคุณอยากจะบอกอะไรกับพี่สาวที่เป็นเหมือนแม่แบบของเรา
เขาสู้ชีวิตขนาดนี้แม่พรอยากจะบอกอะไรกับเขา
ขอบคุณนะ ที่ดูแลกันมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แข็งไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณจริงๆนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้ๆขอบใจที่ช่วยพี่ สู้ๆนะ
อืม

ยายอยากให้กำลังใจอะไรลูกสาวสองคนนี้ของคุณยายครับ
เป็นสุขนะลูกนะ แล้ว
จนแล้วก็ สู้ๆไว้
ได้สองคนคนนี้แหละแล้วหลานเนี่ยสามคนนี่แหละ

หมั่นดูแลคุณยายให้มากเลยนะลูก

แม่จะได้เอาแรงเนี่ยไปทำนอกบ้าน

ตั้งแต่คุณยายป้าและคุณแม่เป็นต้นแบบของเราในเรื่องอะไรบ้างลูก
ความขยันค่ะ

อนาคตลูกเกดอยากเป็นอะไรคะ

ก็พอได้แต่มาช่วงเรียนออนไลน์นี้
พอเริ่มเข้ามสามคือเขาไม่ได้ไปโรงเรียนก็เมื่อเทอมมสองเขาได้สามจุดสี่ห้า โอ้ยไม่พอได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าพื้นฐานเขาเป็นคนชอบเรียน
ถ้าเป็นหมอนี่จะมารักษาใครก่อนคนแรกลูก ยายค่ะ ต้องดูแลยายเป็นพิเศษก่อนเลยนะตอนนี้นะ เอาละครอบครัวแม่พรมา
รายการเราเนี่ยเป้าหมายอันดับแรกเลยถ้าได้เงินไปต่อชีวิตจะนำเงิน
ในตอนนี้ก็คืออยากใช้หนี้นี่แหละนะครับ สู้กันต่ออีกสักตั้งนะครับ อย่างที่บอกนะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับในวันนี้

และผมเชื่อว่าภาพถ่ายของครอบครัวนี้นะครับ

แล้วดูสิมีแต่สาวสวย

มันจะมีความสุขกับการมีรอยยิ้มแบบนี้นะครับ

และมีรอยยิ้มและมีความสุขตลอดไปนะครับ

คุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่า

ก็จะทำให้เราฮึดสู้ได้อีกครั้ง

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตที่สูงสุด

เกมต่อชีวิตครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
พร้อมที่จะสะสมเงินทุนหรือยังครับครอบครัว

ทำให้เต็มที่นะครับโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใคร

พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ เรื่องที่หนึ่งจังหวัดราชบุรีเรื่องที่สองสมาชิกในครอบครัวเรื่องที่สามโซเชียลมีเดียเรื่องที่สี่ละครจาก
จักรวงศ์วง จังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดราชบุรีครับ

แล้วอำเภออื่นล่ะครับในระแวกนั้น

ไม่ได้ไปนอกจากอำเภอเลยค่ะ
ตอนนี้ในจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ย
ติดกับพม่าด้วยรู้ใช่ไหม

เกี่ยวกับจังหวัดราชบุรีนี่แหละ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดราชบุรีมีอนาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่น

ตัวเลือกที่หนึ่งสี่จังหวัด
ตัวเลือกที่สองห้าจังหวัด
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสี่จังหวัด

ครับ
เคยเรียนวิชาสังคมค่ะ

แล้วก็สมุทรสงคราม

จังหวัดราชบุรีนะครับมีอนาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นกี่
จังหวัดแม่พรตอบแล้วตัวเลือกที่หนึ่ง
จังหวัดซึ่งเป็นคำตอบที่
แม่พรเลือกตอบสี่จังหวัดตรงกับความคิดของลูกสาว
คุณผู้ชมชาวราชบุรีล่ะครับ

เรามาลุ้นกันครับว่าตอบถูกหรือเปล่า

จังหวัดราชบุรีนะครับมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นห้าจังหวัดครับแม่พร
ทิศเหนือเนี่ยติดต่อกับจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งแล้วนะ

ติดต่อกับจังหวัดนครปฐมและสมุทรสาครและสมุทรสงครามด้วยครับ
แล้วทิศใต้ติดกับเพชรบุรี
ทิศตะวันตกติดกับเขตตะนาวศรีประเทศพม่านั่นเองนะครับ
แต่อย่าเพิ่งถอดใจ
ยังไงก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
เอาล่ะครอบครัวแม่พรจากจังหวัดราชบุรีนะครับตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
แต่ยังไม่มีเงินทุนสะสมเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกยังมีลุ้นล้านได้อยู่
พรจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกดนะครับจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเกด

นั่นก็คือเรื่องสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญน้องลูกเกดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูเป็นเจ้าแม่โซเชียลประจำบ้านเลยเหรอลูก

เดี๋ยวเผื่อลุงจะได้ไปกดติดตาม
ใช้ชื่อจริงภาษาอังกฤษค่ะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
ก็คือหนูเล่นไอจีทุกวันค่ะ
มันก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนมากกว่า
เพราะว่าจุดมันอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
คิดว่าน่าจะตอบถูกค่ะ

ก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่า

โลโก้อินสตาแกรมที่ถูกต้อง

ตอนนี้ทางบ้านพลาดไปหนึ่งข้อแล้วครับ
เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยเอาใจช่วยกันนะครับ

ถูก

แม่พรเลือกคำถามได้เหมาะเจาะกับ

ดีใจด้วยนะครับ

เขาจะมีจุดต่างกันตรงฝั่ง
ขวามือกับซ้ายมือเท่านั้นเองนะครับ
น้องลูกเกดตอบได้แล้วนะครับ

ครอบครัวของแม่พรนะครับจากราชบุรี

สะสมอยู่ที่ห้าพันบาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับป้าเตี้ยครับ

ละครจักรจักรวงวง

ขอเชิญป้าเตี้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ในครอบครัวเราสนิทกับใครมากที่สุด

เคยเห็นบัตรประจำตัวประชาชนของยายไหม

เคยสังเกตเลขประจำตัวประชาชนไหมล่ะ

เราไม่ใจไม้ไส้ละกรรมถามทุกตัวหรอกครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้

เลขบัตรประจำตัวประชาชนของยายวา
สามตัวท้ายคือ
ขใดตัวเลือกที่หนึ่งห้า
หกศูนย์ตัวเลือกที่สอง
ห้าศูนย์ บัตรประชาชน

ฉันไม่เคยสังเกตเลยว่าของเขาเลขอะไร

หนึ่ง ห้าหกศูนย์ เอาลุ้นด้วยลุ้นด้วย

หกห้าศูนย์ อ่าก็แล้วแต่
ตอบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวเลือกที่หนึ่ง

คำถามในข้อนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวนี่เอง
แต่สองพี่น้องมีคำตอบที่ต่างกัน
เรามาลุ้นให้ป้าเตี้ยเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเยวาสามตัวท้ายนั่นก็คือห้าหกศูนย์จริงๆด้วยครับ
โอ้โห เดาใช่ไหม จ้ะ
เดาเลยล้วนๆเลย ล้วนๆจ้ะ
ครอบครัวแม่พรจากราชบุรีนะครับตอนนี้

ข้อถูกสองข้อเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
คุณผู้ชมครับตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว
ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวของแม่พรจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท

ยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
สะสมเงินทุนเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ
มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวของแม่พรจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ครับ

ขึ้นแบบนี้มาหลายปีไหม
กิจกรรมนี้ใครทำบ้างครับในบ้าน

เป็นตัวแทนในเกมนี้ครับ

มาเป็นผู้นำเล่นเกมสำหรับครอบครัว
มาเอาใจช่วยพวกเขากันนะครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แต่บอกว่ามะขามนี้นะพิเศษมากเลยนะ
ยายพยายามไปเรียบเรียงมะขามที่เก็บเอาไว้เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะฮะ
แล้วก็นำมาออกรายการของเราขอบพระคุณยายมากนะ

ยายเดี๋ยวยายต้องปอกมะขามแล้วก็ปั้น
แต่วันนี้นะครับเกมของเราใจดีบอกว่าไม่ต้องแกะเม็ดมันออกให้ปั้นอย่างเดียวเลย
แกะแต่เปลือกแล้วก็ปอกแล้วก็ปั้นไว้เลย

มาเลยครับเชิญเลยครับมาทั้งหมด
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือกำมะขามเปียกยี่สิบกรัม
ภายในเวลาสามนาที
โอ้โห
บ้านมะขามนกสนุกเดี๋ยวฉันจะนำลูกเอง

สู้นะถ้าพร้อมแล้วสามนาทีมีค่าเริ่มครับ

ให้ปอกแล้วก็ปั้นอย่างเดียวเลยนะฮะ
นะฮะปั้นไปแล้วหนึ่งปั้นนะครับ

แล้วเนี่ยสามแล้วเห็นไหม
แต่ที่สำคัญนะผมจะบอกเลยนะว่านับไปด้วยก็จะดีมากนะฮะ
ถ้าไม่เช่นนั้นปั้นกันเพลินนะมันก็จะเกินเวลาด้วย

ที่บอกนะครับว่ามันคือกิจกรรมของครอบครัวแล้วก็เป็นรายได้ของครอบครัวนี้นะครับมาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่ากำมะขามเปียกยี่สิบกรัมสามนาทีจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ ได้ได้ มาลุ้นกันครับว่าเยายวาแม่ทัพของครอบครัวในเกมนี้จะพาลูกหลานคว้าเงินทุนสะสม
หรือไม่ ได้ครับ เหนื่อย เหนื่อยมันลุ้นด้วยใช่ไหม ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมสองนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ ใช่ คุณผู้ชมครับครอบครัวแม่พรจากจังหวัด
บุรีนะครับตอบไปแล้วทั้งหมดสี่ข้อนะครับถูกทั้งหมดสามข้อได้รับ
ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นยังไม่พอเราบอกแล้วนะครับว่าทุกครอบครัวมีโอกาสลุ้นเงินล้านครับถึงเวลาแล้วที่ต้องมาช่วยกันลุ้นว่าครอบครัวแม่พรจากจังหวัดราชบุรี
รีนะครับจะสามารถพิชิตเงินทุน
ได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน กติกากล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมด
สี่กล่องแต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
อบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่องแต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
ถ้าหมุนออกมาเป็นสี่กล่องเกมต่อชีวิตแบบนี้หมดเลยเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับ ใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ
ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

ครอบครัวช่วยกันส่งพลังใจมานะครับรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้โชคดี

ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน

หนึ่งล้านหนึ่งล้าน

หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

สองหมื่นหนึ่งพัน บาท

ได้ค่ะ ปีนี้

ท้อใจ